ส่วนเคสนี้ก็คือตั้งใจฟันเต็มนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นข่าวนี้ผ่านผ่านตาบ้างแล้วนะคะ
คือน้องสามีไปดาย่าหลังบ้าน
ดายาไปดายามาไปฟันเอาต้นวาสนาที่พี่สะพ้ายเขาตั้งใจรักหวงมากอะ
เขาปลูกเขาเอาไว้ไปฟันต้นไม้เขา
พี่สะพ้ายโกรธคว้ามีดไล่ฟันจนนี่ค่ะ
เลือดอาบกระดูกหักกันไปเลยอะ

คนโดนฟันคือน้องสามีคนฟันคือพี่สะพ้าย

แล้วไปฟันต้นวาสนา
ตัดย่าอยู่ข้างหลังแล้วไปฟันเอาต้นวาสนาของพี่

เขาปลูกเอาไว้ดีเนี่ย

ต้นวาสนาที่ถ้าปลูกนานเนี่ยมันจะสูงใหญ่มาก

ต้นไม้ต้นหวงต้นรักของเขาแล้วไป ฟันต้นไม้เขาน่ะ
มันเป็นไม้มงคลอะ อืม ใช่ นี่นี่จังหวะเห็นไหมเอามีดฟัน

น่ะเนี่ยไล่ฟันกันอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ซ้อมกระบี่กระบองใช่ไหม โอ้ย อ๋อไม่ซ้อมค่ะเพราะเลือดอาบขนาดนั้นน่ะ คือไล่กันไม่หยุดเลย
เนี่ยจนโอ้โห นี่ป้าในบ้านแกก็ดูใหญ่เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เนี่ย คืองงกันไปหมดเลย
เคสนี้เนี่ยนะคะคนก่อเหตุคือคุณเล็กอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
คนเจ็บคือนายสมพงศ์อายุหกสิบสองปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยวัดศรีราช
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้ายี่สิบสองสิงหาคม
คือเธอเนี่ยบอกว่า
ฝั่งคนเจ็บมายั่วยุเธอก่อน

เธอเข้าไปสอบถามดีว่ามาตัดต้นไม้เธอทำไม

เธอบอกเธอเคืองอะได้ยินประโยคนี้ขึ้นเลย

วันนี้เราส่งคุณติกิติศักดิ์ลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
บ้านของคนก่อเหตุ
กับบ้านพี่สาวคนเจ็บอยู่ติดกัน

ก็เห็นน้องสามีคือนายสมพงศ์เนี่ยมาดาย่าหลังบ้าน

เอามีดมาฟันต้นวาสนาที่เธอปลูกเอาไว้ได้ยังไง
เธอก็วิ่งออกไปห้ามนะคะ
แต่อีกฝ่ายพูดไม่ดีใส่เธอก็โมโห
เธอบอกว่าเอายอมรับแหละว่า
กับน้องสามีเนี่ยมีปัญหากันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
ก็คือเป็นไม่เบื่อไม่เมากันมาตลอด
กับครอบครัวเนี่ยเคยอยู่ในบ้านหลังนั้น
ซึ่งเป็นบ้านของน้องชายแท้ของสามี
แล้วสุดท้ายน้องเขยสามีเนี่ยไล่เธอออกไป
ก็เลยไม่พอใจว่าทำไมน้องชายสามีไม่มาพูดกันดี
พอเข้าไปสอบถามก็ถูกแม่สามีกับน้องสามีรุมทำร้ายด้วย
หลังจากนั้นเธอก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาติดรอบบ้านเลยค่ะ

ฝั่งบ้านน้องสามีเป็นคนติดบอกว่า
เอากล้องวงจรปิดมาติดรอบบ้าน
จะมาส่องดูเธออาบน้ำ

ก็เลยปีนเข้าไปในบ้านตีกระจกบ้านจนแตกค่ะ นี่ปีนเข้ามาอย่างนี้เลยเห็นไหม เออเหน็บเหน็บหลังมาด้วย ค้อนค้อน ทุบกระจกแตกเลย โอ้ นี่นะอ๋อนี่นี่นี่มีมีอะไรมาด้วยนี่ ไม้ ค้อนทุบกระจก เมื่อก่อนเคยอยู่บ้านหลังนี้กับสามี แต่เป็นบ้านของน้องน้องผัว อยู่ดีๆเขาไล่เธอออกจากบ้าน ไม่ให้อยู่ด้วย ก็ไปอยู่บ้านข้าง ใช่ ใช่ เออ ๆใช่
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเอากล้องแล้วบ้านหลังเนี้ยเอากล้องวงจรปิดมาติดรอบบ้านเจตนาเธอบอกว่าเจต
คือตั้งใจจะเอามาดูเธออาบน้ำ เธอก็เลยปีนเข้ามาไล่ทุบกระจกเลย แล้วนี่ยังไงอีก
เดินมายันหน้าบ้านตรงนี้เลย
ใช่ ยังไม่จบอีก

ทีนี้เป็นคดีความไปรอบนึงแล้วใช่ไหมคะ

ฝั่งน้องสามีก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกัน

ปปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านเขา

จุดประทัดไล่นกพิราบเฉย

ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเคยประสบอุบัติเหตุ

พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอยิ่งเครียดหนักเลยค่ะ

อยากให้มันจบยังไงเดี๋ยวหนูหาทางออกให้

ปรับความเข้าใจกันดีกว่าเนอะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนสร้างนะ
แล้วจะให้ป้าเป็นคนแก้แก้ไม่ไหว
ไม่หนูไม่ได้ให้แม่แก้ต่างคนต่างแก้
ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้มันดีแล้ว
คุณเล็กบอกติมาดูนี่ติมาดูเดี๋ยวพาไปดูต้นวาสนาที่มันถูกฟัน
นี่พาเดินไปดูค่ะตรงนั้นเนี่ยจะมีต้นตะขบขึ้นแซมต้นวาสนาที่ปลูกอยู่หลังบ้านนะคะ
บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ดินของเธอแต่เธอเป็นคนปลูกอะ
ปลูกต้นไม้เอาไว้ต้นไม้เป็นของเธอ
ส่วนบ้านไม้ที่อยู่หลังบ้านและอยู่บนเนื้อที่ของน้องสามีเนี่ย
ก็เป็นบ้านที่เธอและคนงานรับเหมาอยู่
จนกระทั่งเธอมาสร้างบ้านหลังปัจจุบันถึงได้ย้ายมาอันนี้ต้นวาสนาที่ถูกฟันนี่ไง
นี่วาสนา อ๋อ มันก็ยังไม่ได้โค้นทั้งหมดเนี่ย
แต่ก็ฟันแหว่งไปเลยเหมือนกันอะ
ฟังคุณสมพงศ์บ้างไหมคนเจ็บอะคู่กรณีอะ ครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ
นี่เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่สัปดาห์เอง
ก็เห็นว่าแม่ทำไมต้นไม้หลังบ้านมันรกจังเลย
ก็เลยไปตัดแล้วอยู่อยู่อะ
คู่กรณีก็ปรีมาหาเรื่องเลย
เขาบอกเขายืนยันเลยนะว่าเขาไม่ได้ท้าทายแล้วเขาก็ไม่ได้พูดไม่ดีใส่ด้วย
ที่ก่อนหน้านี้เขาสร้างบ้านหลังนี้เอาไว้แล้วให้พี่ชายกับพี่สะพ้ายมาเฝ้า
แต่พี่สะพ้ายเล่นพาลูกพาหลานฝั่งเขาเข้ามาอยู่
สุดท้ายเขาเลยต้องขอบ้านคืนเพราะตอนแรกให้แค่เฝ้าไม่ได้ให้มาอยู่
ขนครอบครัวมาอยู่กันหมดเลยเลยขอบ้านคืนแล้วก็ให้ครอบครัวพี่ชายเนี่ยออกไป
หลังจากนั้นพี่สะพ้ายก็ไปปลูกบ้านชั่วคราวในที่ของพี่สาวอีกคนนึง
แล้วเขาเนี่ยก็ให้พี่สาวมาเก็บกวาดบ้านเลยทำให้พี่สะพ้ายเข้าใจว่า
จะยกบ้านหลังนี้ให้กับพี่สาวหรือเปล่าเลยไม่พอใจ
บุกมาทำร้ายร่างกายพี่สาวกับแม่ซึ่งก็คือแม่สามีอะ จนเป็นคดีความ
พี่สาวก็เลยไล่ไม่ให้พี่สะพ้ายอยู่ในที่ดินแล้วก็เป็นปมแค้นกันมาตั้งแต่นั้น
ใครไปทำอะไรในที่ดินนิดหน่อยเนี่ยเอาละออกมาขับไล่มาด่าทอทุกคนเลย
ทั้งที่ตรงนั้นก็ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง
โกรธมาก

รธมาก จะมีจะมีวันให้อภัยเขาไหม ไม่

ไม่ ไม่จบเพราะว่าเขาด่าแม่ผมเสียหาย

เออ ขอร้อง
ขอร้องคนอย่างนี้เป็นไปไม่ได้อย่างนี้เลยพี่
เป็นเป็นไปได้ไหมว่าที่อาการเขาผิดปกติไปเพราะว่าหลัง จากเขาประสบไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่าเป็นไปได้ที่เขาอยากได้ พวกนี้มากกว่าบ้านที่ดินนะ
ด้านน้องสามีของคุณเล็กคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยให้พี่ชายช่วยไปเตือนภรรยาแล้ว
แต่เหมือนพี่ชายก็ฟังแต่เมียจนตอนนี้เลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลย
ที่ผ่านมาเธอก็มีเรื่องผิดใจกับพี่สะพ้ายเหมือนกัน
หาว่าเธอไปยืมเงินพี่ชายมาทั้งที่เงินนั้นเงินเธอเอง
ที่เอาไปถ่ายที่ดินที่พี่สะพ้ายปลูกบ้านอยู่
เพราะว่าพี่ชายเนี่ยแอบนำไปจำนองสี่แสนบาท
แล้วเธอได้เงินคืนมาแค่สามแสนเท่านั้น ครับ
เบื้องต้นครอบครัวเชื่อว่าพี่สะพ้ายอาจจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยแก้ผ้าโชว์กล้องวงจรปิดด้วย
แล้วสามีซึ่งก็คือพี่ของเธอก็ไม่ได้ห้ามด้วยนะ
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปถามสามี
สามีบอกผมเครียด

ก็คือตั้งใจเปิดโชว์กล้องอะ

เครียดนั่นก็เมีย

ก็ยอมรับว่าเงินที่โอนให้น้องสาวเป็นเงินที่คืน

แต่เขาไม่ได้บอกเมียไง